คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ปราจีนบุรีก็หัวร้อนฮะ
ชายขับกระบะคนนี้โอ้โหร้อนจริง
พยายามเบียดแซงซ้ายกลางสี่แยก
พอถูกบีบแตร่เตือนเท่านั้นแหละอาการมันออกเลยฮะ
โอ้โห ใจ๊ เย็นๆ พี่ เนี่ยตอนแรกพี่เนี่ยจะเข้ามาใช่ไหมจะเข้าขวาใช่ไหม โอย เออ
แล้วพี่เข้าไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นจังหวะรถไงคุณ
พี่ก็ต้องเข้าใจนะผมให้พี่เข้าไม่ได้
พอไปถึงแยกเท่านั้นแหละคุณโอ้โหขับขวา
ตอนแรกเราคิดว่าจะตัดไปเลี้ยวทางขวาใช่ไหม
อันนี้ ไม่นี่ตอนช่วงจะต้องเบียดกันเนี่ย
โอ้โห นึกว่าพี่พี่เลี้ยวไปเถอะแต่สุดท้ายพี่ไม่เลี้ยวอะ
พี่มาขวางหน้าแบบนี้ เปิดประตูเดินลงมาครับคุณฮะ โอ้ย
เดินลงมาชี้หน้าด่าทอหยาบคายกล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะสิบเก้ากันยายนนะครับ
ขณะที่คนที่ติดกล้องหน้ารถเขาขับรถมาตรงถนนสายโคกปีบ
ศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีขับมาตามปกติแหละ
แล้วก็เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เป็นผู้หญิงด้วยนะคนขับคันนี้
สาวเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ขับรถไปส่ง
ที่โรงเรียนเสร็จกำลังจะขับกลับบ้านปกติแหละ

ก็กำลังจะเข้าจอดรอสัญญาณไฟแดงปกติแหละ
พอสัญญาณไฟเขียวเท่านั้นแหละโอ้โหรถคันข้างเนี่ย
เบียดขวาเข้ามาแล้วทีนี้ฮะเธอก็ปิ้น

รถคันนี้ขับมาปาดหน้ากลางสี่แยกแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
แล้วคนขับรถกระบะคันหน้าเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีลงมา
ยืนด่าทอเธอด้วยถ้อยคำรุนแรง

รถคันหลังเขาก็ติดนะไม่เกรงใจกันเลยนะฮะ
เมื่อต่อว่าจนพอใจแล้วคือไม่นานหรอก
คงลงมาต่อว่าแป๊บเดียวก็ขึ้นรถขับออกไป
เชื่อว่าคนขับรถอาจจะไม่คนขับรถกระบะคันนี้อาจจะไม่พอใจเธอ

แต่จะให้ทำยังไงได้ก็เธอก็ต้องเตือนนี่
พอมาเบียดแบบนี้เดี๋ยวกลัวมันจะชนกันนะฮะ
ก็คือเราก็ติดติดไฟแดงอยู่นะคะ
แล้วรถกระบะคันนี้เขาก็มาด้านซ้าย
แล้วก็ปาดซ้ายเข้ามาแล้วแล้วเราก็ทำการบีบแตรนะคะ
เขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจหรือเปล่า
เขาก็เลยปาดหน้าแล้วก็จอดรถแล้วก็ไปยืนด่า

ก็อยากฝากทุกคนนะคะที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ช่วยเคารพกฎจราจรด้วยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทาง
เธอก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถถนนใช้ถนนนะ
คุณ มันต้องเคารพซึ่งกันและกันนะค่ะ ใช่
คุณจะขอเบียดเขาคุณก็ต้องใจเย็นเหมือนกัน
มันบางจังหวะที่เราไม่สามารถให้คุณเบียดได้
แต่คุณอย่าใจร้อนแบบนี้นะครับ
ด่าผู้ชายคนนี้บอกว่าหัวร้อนจริง